ส่วนเรื่องนี้นะคะอุบัติเหตุเหมือนกัน

ว่าไม่ใช่เมาไม่ขับนะดื่มไม่ขับ
ถ้าคุณคิดจะดื่มอย่าขับอย่าขี่รถเลยนะคะ
มีวัยรุ่นสองคนเป็นเพื่อนซีกันสนิทมาก

ปรากฏอยู่อยู่วูบหลับกลางทางเฉย

แล้วรถก็เสียหลักโคร่มคร่ามตกลงไปข้างทางชน
ไม่รู้แหละด้วยความเมาค่ะ

เอารถล้มเหรอยกรถขึ้นมาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปต่อ
แต่เพื่อนที่ซ้อนมาตายเป็นศพอยู่กับที่แล้วค่ะ
แล้วยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าเพื่อนตายแล้ว

ตำรวจสพบ้านด่านค่ะได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิต
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัย

จุดเกิดเหตุเป็นร่องน้ำข้างถนนสายบุรีรำสตึก
ไปถึงพบศพนายนัทพลสายยาอายุสิบเก้าปี

สภาพศพก็คือตามร่างกายมีบาดแผลชะกันที่ใบหน้า
แล้วก็ตามร่างกายทั้งหลายแห่งด้วยนะคะ
เสียชีวิตมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงแล้วล่ะ
ในที่เกิดเหตุมีเศษชิ้นส่วนจักรยานยนต์ตกกระจัดกระจายด้วย
มีแผ่นป้ายป้ายเสียภาษีป้ายวงกลมของรถมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุด้วย
ก็ไล่ตรวจสอบจากป้ายวงกลมนี่แหละ
รู้ว่าเจ้าของรถเป็นใครก็ตามไปที่บ้านค่ะ
ก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซคันที่เกิดอุบัติเหตุเป็น
หน้ารถพังยับเยินเลยนะคะมีภาพรถให้ดูไหมคะ
อันนี้เป็นหมวกกันน็อกที่ตกตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนาะ

นี่ไงด้านหน้าพังเลย นี่

เจ้าหน้าที่ไปเจอกับเจ้าของรถชื่อนายทักดันัยตันเสียดีอายุสิบเก้าปีเท่าคนตายเลย
ยังเบลอเมาเหมือนยังไม่ค่อยส่างอะค่ะ
ก็พาตัวไปดูที่เกิดเหตุ
นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยพามาดูเลยทักดันัย

คุ้นว่าเมื่อคืนไปกับเพื่อนห้าคนไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองบุรีร
จนตีห้าโอ้กลับบ้านตีห้าเลยนะ
ร้านเปิดถึงตีห้าเลยเหรออันนี้ก็ ไม่ได้อีก
เออจนตีห้าขี่รถกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนที่ตายนี่แหละ
นายนัทพลเนี่ยซ้อนท้ายเข้ามา
ถึงจุดเกิดเหตุวูบหลับในรถก็เลยเสียหลักพุ่ง
ตกข้างทางไปชนกับเสาไฟฟ้าอย่างแรง
เขาบอกเหมือนภาพตัดไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่พอลืมตาได้สติตื่นขึ้นมาเนี่ย
ก็เห็นว่ารถมันล้มอยู่ก็เลยเข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนถนน
พยายามมองหาเพื่อนแต่หาไม่เจอ

เพื่อให้มาช่วยตามหาแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเลย

สุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงก็คิดเอาเองว่า
เพื่อนคงช่วยเหลือตัวเองออกไปจากพื้นที่ตรงนี้แล้วล่ะมั้ง

หรืออะไรใดก็เลยขี่รถกลับบ้านนะคะ
เพราะเขาบอกว่าตอนนั้นง่วงนอนมากจริง
สุดท้ายมารู้ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่ตามมาถึงบ้านนี่แหละค่ะว่า
ไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งพาเพื่อนไปตายนะรู้ตัวไหม
แต่เขาบอกเขายืนยันนะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขารักเพื่อนคนนี้มากและเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เพื่อนตายเลย
เป็นเพราะว่าเขาเมาแล้วเขาก็ง่วง
ก็เลยเกิดวูบหลับในจนเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้น
ไม่คิดเลยจริงว่าเพื่อนจะมาตายเพราะเขานะคะ
จะตั้งใจไม่ตั้งใจแต่คุณต้องรู้ว่า
หนึ่งอายุคุณไม่ถึงที่จะไปเที่ยวสถานบันเทิง
และสองคุณดื่มเหล้าคุณดื่มแอลกอฮอล
คุณไม่ควรขับขี่รถเพราะมันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้
คุณต้องโดนแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปตามกฎหมายค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะตัวคุณเมาแต่เพื่อนได้รับผลกระทบ